มาต่อกันที่แหมเรื่องนี้มันมีน้ำโห
เป้วงมายในฐานะคนเป็นพ่อจะไม่ทนกับเรื่องนี้
ขอทำหน้าที่ปกป้องลูกฝาแฝดหน่อยนะ
เลงคีย์บอร์ดมันเยอะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะ
คือวันก่อนพี่เป้ควงภรรยาคุณกรพิสุทธิภูตา
ศรีภูตาขออภัยค่ะพาลูกชายฝาแฝดมาเดินแฟชั่นแจกความน่ารักสดใส
เข้ามาคอมเมนต์ช่วยเลี้ยงลูกแฝด
คือเด็กน่ารักเข้าใจแหละบางทีบ้านนี้เลี้ยงแบบนี้บ้านนั้นเลี้ยงแบบนี้

ทั้งคู่บอกว่าเข้าใจแล้วก็น้อมรับในคำแนะนำนะ
แต่ก็อยากให้แบบว่าคนที่เป็นชาวเน็ตเนี่ย
แนะนำด้วยเจตนาที่ดีจะดีกว่าไหม

โดยเฉพาะเด็กเนี่ยเขาเป็นผ้าขาวคุณ

ไม่ควรต้องมาถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบแบบนี้
พร้อมกับบอกด้วยว่าเป็นห่วงอนาคตลูกเหมือนกัน
ถ้าลูกโตมาแล้วมาเจอข้อความที่ไม่น่ารักแบบนี้
มันคงไม่ส่งผลดีต่อความรู้สึกของพวกเขาแน่
พร้อมกับฝากเตือนมาด้วยว่าถ้ายังไม่หยุดนะ
หลังจากที่พ่อเป้เตือนไปแล้ว
คงต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายในการพูดคุยกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังพี่เป้หน่อยค่ะ
เรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงจริงๆพูดดีๆเนี่ย
ครับมันเป็นมันเป็นพื้นที่สาธารณะ
แบบดูแลจิตใจซึ่งกันและกันมันดีกว่าอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยรับคำคำขอโทษเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะฟ้องเอา
ถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราปล่อยวางได้อะไรที่เราแบบปล่อยผ่านได้ก็จะปล่อยให้มัน
ความทุกข์ของคนที่พูด เองดีกว่า ส่วนใหญ่ก็แคปแล้วส่งทนายให้เขาจัดการ เอาจริงๆนะคนเป็นพ่อเป็นแม่นะอะไรก็แตะได้แต่อย่ามาแตะลูกอันนี้ไม่ ได้เรื่องจริง ฝาก ไว้ด้วย เออ อืมใจเย็น อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นใจ
แต่ยังไม่เคยโดนไม่ต้องมาทัวร์ลงนะคะกลัว